ตำรวจภูทรบ้านด่านจังหวัดบุรีลำ
ก็สามารถจับกลุ่มลูกชายที่ทำร้ายร่างกายผู้เป็นแม่จนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากที่ผู้เป็นแม่เอาบ้องกัญชาไปซ่อน
และลูกชายเกิดความไม่พอใจครับ
แล้วแม่เอาไปซ่อนนี่โมโหหรือว่าไงครับ
อันนี้ผมปล่อยตามจิตผมเลยครับ อ๋อ

ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมเป็นอะไรแต่

พอไม่ได้ดูดกัญชานี่ก็จะนี่เลยใช่ไหมหรือว่าไง?
ไม่เกี่ยวครับไม่มีอาการคุ้มข้างไม่มีอะไรครับ
ถ้าไม่ดูดกัญชาผมจะไม่พูดกับใครเลยนะครับ
ถ้ามาถามกับผมเดี๋ยวผมจะไม่พูดไม่คุยกับใครเลยครับ อ๋อ
คือลักษณะดวงตาผมมันจะมันจะเบิ่งขึ้นนะครับ

ถ้าดูดแล้วตามันก็จะลง

ของตัวเองวัยห้าสิบหกปีบาดเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านพักอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำครับ
ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าปลูกกัญชาไว้เพื่อจะเสพเองทุกวัน
หากไม่ได้เสพจะไปซื้อยาบ้ามาเสพวันละสองเม็ด
ส่วนตัวก็เชื่อว่าการเสพกัญชาทำให้มีสมาธิใจเย็นนะครับ
สำหรับสาเหตุที่ต้องเตะต่อยแม่ในครั้งนี้
เป็นเพราะว่าแม่แอบเอาบ้องกัญชาไปซ่อน
ทำให้ตัวเองเกิดอาการหงุดหงิดยับยั้งสติไม่ได้
ลงมือทำร้ายร่างกายแม่ครับ
ตำรวจแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทห้ากัญชา
ไว้ในครอบครองเสพยาบ้าแล้วก็ทำร้ายร่างกายบุพการีครับ